อะค่ะ ขอบคุณ ไลน์ Official หน้าจอด้วยที่ทักทายมานะคะ
แล้วก็ขอฝากด้วยนะคะรายการน้องใหม่แก่กล่องพรุ่งนี้จะออนแอร์แล้วนะคะ
แล้วบอกเลยว่าพิธีกรนะคุ้นหูคุ้นตาแต่แบบ
โอ้โหปรากฏการณ์ใหม่จริงนะคะรวมตัวแซ่บทั้งนั้นเลยค่ะพี่แจ๊ค
คุณแพทย์นับประพานะคะก็เป็นสายแข็งค่ะ
มาเจอคุณแอฟทักษรเปิดซิงครั้งแรกนะคะ
ใช่ค่ะกับการทำพิธีกรของพี่แอฟหลายคนลุ้นอยู่เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง
รวมไปถึงพิธีกรสายฮาอย่างพี่ตุ๋ยตุ๋ยพุทธชา
แล้วก็พิธีกรสายข่าวตัวจริงพี่ปุ้ยพี่มนต์วันค่ะ
ทั้งสี่คนการันตีเลยสนุกครบรถแน่นอนค่ะ
จะเป็นยังไงไปฟังทั้งคู่ฝากเนื้อฝากตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
เฮ้ยทั้งสี่คนค่ะไปฟังเลยค่ะ
คอนเซปต์รายการก็คือเราจะมาแชร์เรื่องราวนะคะ
ทุกเรื่องเลยเพียงแต่ว่าเราจะมีความคิดเห็นมาแลกเปลี่ยนกัน
ในมุมถ้าเป็นเรื่องนี้แพทย์คิดเห็นยังไง
แล้วก็ชีวิตที่ผ่านมาของแต่ละคนก็มีประสบการณ์ที่แตกต่างกัน
ดังนั้นมุมมองต่อข่าวที่เราจะมาแชร์มันย่อมแตกต่าง
แล้วที่สำคัญก็คือคุณผู้ชมทางไทยรัฐทีวีส่งไลน์มาแชร์ของคุณผู้ชมด้วย
มันทำให้เช้าวันใหม่ของเราแต่ละคนเนี่ยมีข้อมูลที่ดีมาบอกกัน
ก็ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นแต่ว่าก็คิดว่าก็คนก็คงเข้าใจอะค่ะว่า
เราก็มาจากนักแสดงนะก็อันนี้ก็เป็นงานใหม่
ก็แต่ว่าแอฟก็จะตั้งใจทำให้ได้ดีที่สุดนะคะ
สู้ไหวไหมคะกับสามี อ๋อไม่คิดจะสู้อยู่แล้วค่ะ แค่

โมงสี่สิบห้านาทีนะคะถึง สิบโมงสี่สิบห้านาที